ข่าวนี้มาเมียวเมียวกันหน่อยนะ คะ โดยเฉพาะทาสแมวทั้งหลายล่ะ ค่ะ
คุณจะตกใจไหมล่ะถ้าคุณเป็นร้านเนี่ยร้านร้านหนึ่งขายของนะคะ
แล้วปรากฏว่าตอนมาเปิดร้านไปเปิดห่อผ้าดูเฮ้ยลูกแมวเพิ่งคลอด
มาอยู่กันหลายตัวเลยค่ะเดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยค่ะ
นี่เลยนี่เลยอยู่ในห่อผ้าตัวอ่อนตัวน้อยเลยนะคะ
แหมคนขายของพี่คนนี้นะเจ้าของร้านเขาก็เจอแบบนี้
เขาดีใจนะคะเขาบอกว่าแม่แมวอะมันมาคลอดลูกทิ้งเอาไว้นะคะ
ร้านนี้เป็นร้านขายกระเป๋าอยู่ที่ตลาดนัดเรียบด่วนรามอินทาค่ะ
ลูกแมวมากันสี่ตัวนะคะแล้วเนี่ยแม่แมวมันเอามาคาบไว้
มาซุกเอาไว้แบบนี้เขาบอกเปิดดูนะดีใจเลย
เพราะว่าเชื่อว่าน้องแมวมาให้โชคแน่ๆนะคะ และที่สำคัญเจ้าของร้าน ค่ะ
เขาเป็นคนรักแมวซะด้วยแล้วก็เลยเอาคลิปเนี่ยถ่ายคลิป
มารับไปเลี้ยงกันบ้างนะ หลายคนก็แน่นอน
ออกเป็นเสียงเดียวกันหมดพี่คะ อ่าร้านพี่เนี่ยเลขอะไรคะ นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกก่อนเลยว่าบางคนเขาออกมาตี มีคนแบบพวกที่เป็นเป็นคอมเมนต์ทั้งหลายนะคะ ค่ะ
เหล่าบรรดาชาวเน็ตก็ออกมาคอมเมนต์ช่วยกันตีเลขใหญ่ ตีเลขกันว่านี่ถ้าเกิดว่าเป็นแมวคลอดลูกนะ ต้อง ตีเป็นเลขห้าก่อน และถ้าคลอดออกมาสี่ตัว ค่ะ อา

บางคนบอกสี่หนึ่งหรือเปล่าเพราะว่ามีลูกสี่แม่หนึ่งไงจ๊ะ
แต่บางคนถามหาเลขที่ร้านของพี่เขาค่ะ
แต่พี่เขาเนี่ยเป็นเฮียคนนึงมาตอบ
ก็ร้านเฮียมันมีสี่ล็อกเลือกเลขไม่ถูกเลยล่ะค่ะ
อาจจะเอาเลขไหนล่ะเออนะ
ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกแล้วกันนะคะ